มาดูความคืบหน้าเรื่องนี้หน่อยที่เราให้คุณผู้ชมดูภาพไปเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็เกิดคำถามว่าตกลงแล้วเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ใครจะต้องรับผิดชอบ
เพราะว่าเรื่องนี้ถูกโพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียลด้วย

คนที่ขี่หนีเหมือนกับว่ามีคดีเรื่องของยาเสพติด
แล้วไปพุ่งชนคุณลุงคนนึงที่หน้าร้านขายข้าวผัดปู

คนที่ขี่มาชนเสียชีวิต
ทางครอบครัวของลุงก็เลยโพสต์ในโลกโซเชียลแล้วถามว่า
แล้วแบบเนี้ยใครจะรับผิดชอบคนเจ็บอืมเพราะคนที่มาชนก็เสียชีวิตแล้วไง
ครับแต่คนที่มาชนเขาหนีตำรวจมานะอย่างนี้ค่ะนี่นะคะ
คือมันมีข้อมูลจากชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยบอกว่า
พอคนที่ขี่จักรยานยนต์ รถล้มแล้วก็พุ่งเข้าไปใต้ท้องรถเก๋งเนี่ย
ตำรวจมาถึงเนี่ยแทนที่จะช่วยเขาในฐานะเรื่องของการประสบอุบัติเหตุก่อน
ค่ะไปลากเลยนะลากแล้วดึงออกมา มีภาพมุมนี้ค่ะ
แล้วก็จะใส่กุญแจมือจะล็อกตัวอย่างเงี้ยโดยที่เออทำไมไม่เรียกกู้ภัย
ไม่เรียกรถพยาบาลมาช่วยเขาก่อนให้เขารอดตายก่อน
เรื่องคดีแล้วค่อยว่ากันอย่างเนี้ย เรื่องนี้ตำรวจก็เลยต้องตอบคำถามหลายประเด็นค่ะ
อืมนะคะเหตุการณ์ที่เห็นอยู่เนี่ยนะคะครับ
เกิดขึ้นช่วงค่ำค่ะคือนายสำอางแก้วทิ้งอายุหกสิบแปดปี
เป็นผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะคะครับบาดเจ็บก็คือกระดูกหักสี่ท่อนเลยอะค่ะ
เสียชีวิตนายธีรพันธ์ขี่รถจักรยานยนต์มาเร็วเพราะว่าหนีตำรวจ
คุณคารินกระมุดโยธินทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป
เธอบอกว่าเธอเห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง ตอนที่นายธีรพันธ์ขี่รถมาเร็ว
แล้วมาชนพ่อสามีเธอแบบเต็มเต็มที่กำลังข้ามมาที่บ้านเนี่ยนะ ร่างของนายธีรพันธ์
ครับ ถลายไปติดอยู่หลังล้อรถที่จอดอยู่ริมถนนอืม
รถจักรยานยนต์กระเด็นไปคนละทาง มีตำรวจสองนายที่ขี่รถจักรยานยนต์ตามมา
จอดรถแล้วก็ลากร่างของนายธีรพันธ์ออกมา ครับ
ไม่รอกู้ภัยนะคะแล้วยังตะโกนบอกว่าให้ใส่กุญแจมือ
ซึ่งเธอบอกว่าถ้าเธอเป็นญาติคงไม่พอใจมันเป็นการกระทำที่เหมาะสมหรือไม่
เธอตั้งคำถามเอาไว้ ซึ่งเธอก็มองว่าตำรวจอาจจะไม่รู้ ว่านายธีรพันธ์ที่ขี่รถจักรยานยนต์หนี
ตำรวจมาเสียชีวิตแล้วเห็นว่ากระเด็นไปแล้วลากออกมา

ส่วนพ่อสามีเธอก็บาดเจ็บนอนเจ็บอยู่กลางถนน
รีบไปดูอาการคนก็ไปมุงดูกันเยอะ
แล้วก็เรียกรถพยาบาลมีกู้ภัยมาช่วยประถมพยาบาล
แต่ตำรวจที่อยู่ในที่เกิดเหตุไม่ถามสักคำ
ไม่ถามกรณีพ่อสามีเธอที่ได้รับบาดเจ็บสักคำ

เนี่ยค่ะตำรวจเลยต้องตอบคำถามสองเรื่องนี้หลักนะคะ
บอกว่าอาการของพ่อสามีตอนนี้
ยังพูดจาตอบโต้ได้แค่นิดหน่อย
หูขวาเลือดไหลออกมานะคะหน้าผากเหนือคิ้วขวามีบาดแผลแบบหนังเปิดไปเลยคุณผู้ชม
และที่หนักสุดก็คือกระดูกตั้งแต่เชิงกรานไปจนถึงข้อเท้าขวาหักสี่ท่อน
แล้วก็อายุเยอะแล้วอะค่ะอายุหกสิบแปด มีโรคหัวใจโรคเบาหวานอยู่แล้วด้วยเนี่ย
ถ้าผ่าตัดคุณหมอบอกว่าเสี่ยงนะคะ ทีมแพทย์บอกว่าเดี๋ยวต้องประเมินอาการก่อน ครับ
แล้วคุณผู้ชมค่าผ่าตัดเนี่ยนะเป็นล้านค่ะเธอบอก

เป็นล้านเธอเลยบอกว่าคือตอนนี้ยังไม่มีตำรวจของสนโชคชัยติดต่อ
เพื่อมาพูดคุยหรือแสดงความรับผิดชอบอะไรเลยเธอก็เข้าใจนะว่ามันเป็นอุบัติเหตุ
ขณะปฏิบัติหน้าที่แต่เธอบอกว่ามันก็น่าจะมีบ้างสิที่ถามไถ่มา ครับ
แสดงความเป็นห่วงหรืออะไรก็ตามที่แบบติดต่อกลับมาบ้าง
ส่วนผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะเธอบอกว่าเธอได้คุยกับทางครอบครัวด้วยนะคะ
ตัวเธอยังให้กำลังใจแล้วก็แสดงความเสียใจกันเลยอะเดี๋ยวรองานศพเสร็จแล้วเดี๋ยวมาคุยกันเรื่องของค่ารักษาพยาบาล
พ่อสามีเธอที่ได้รับบาดเจ็บอะค่ะ ครับ
ประมาณสักสิบวิสิบวิยี่สิบวิเนี่ยแหละเขาก็มาจอดรถตรงตรงท้ายรถที่ที่คนตายเขานั่นน่ะ
พอเขาจอดรถปุ๊บเขาก็ลงมาลากเลย ลากลงมา ลากลงมาแล้วพี่ก็ได้ยินบอกว่าใส่กุญแจมือไว้ก่อนเลย
ซึ่งเราคิดเฮ้ยสภาพเขาแบบนั้นเขาจะหนีไปไหนได้อืม
ไม่โอเคเลยอะสำหรับเราเนอะแบบมาล่าเขาพูดง่ายเลยนะเหมือนหมูเหมือนหมาเลยนะ
ลากแบบ อืม ถ้าเกิดพี่คนที่เขาเสียชีวิตเนี่ยเป็นญาติของพี่ อืม
พี่จะรู้สึกยังไงครับ พี่ก็ต้องเอาเรื่องอะ อืม
แม้ว่าเขาจะผิดหรือเขาไม่ผิดก็ตามก็ช่วยมาดูแลรับผิดชอบกันนิดนึงอะค่ะ
ยังไงก็ถึงแม้ว่ามันจะเหมือนกับว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ความผิดของตำรวจโดยตรงอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็ต้องมามาชี้แจงอะค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แสดงสปิริต อ่า
กระเช้าดอกไม้ก็ยังดีนี่อันนี้กระเช้าก็ยังไม่มีมา ไม่มีค่ะ อืม
อันนี้ทางฝั่งของคนเจ็บนะคะครับทีนี้ค่ะทางฝากฝั่งของผู้เสียชีวิตค่ะ
ทีมข่าวไปที่วัดเลยนะคะเป็นที่ตั้งศพของนายธีรพันธ์
ทีมข่าวได้คุยกับแม่ของผู้เสียชีวิตนะคะนางวิไลวันจันสุเทพ
แม่บอกว่าคือลูกแม่เนี่ยพ้นโทษคดียาเสพติดมาเกือบปีแล้วอืม
ไม่เคยกลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกเลย จนถึงขณะนี้ที่งานศพลูกเนี่ยค่ะ ครับ
ยังไม่มีตำรวจติดต่อมาชี้แจงหรือมาพูดคุยถึงสาเหตุที่ขี่รถไล่ล่า
รถของลูกชายแม่ แม่บอกว่ายิ่งได้เห็นภาพจากกล้องวงจรปิด ครับ
เห็นว่าลูกถูกลากร่างออกมาจากใต้ท้องรถ อืม
แม่บอกว่าหัวอกคนเป็นแม่เกินกว่าจะยอมรับได้จริง
อยากจะให้ตำรวจมาชี้แจง หรือมาแสดงความรับผิดชอบ
คือถ้าลูกแม่ทำผิดจริงและขี่รถจักรยานยนต์หนีตำรวจเนี่ยนะ
แม่ก็พร้อมจะยอมรับนะ แม่บอกว่ามันก็มีลางบอกเหตุนะคะครับ
ที่ลูกจะออกจากบ้านไปบ้านแฟนก็มีพฤติกรรมแปลก
จากเดิมที่ลูกเคยร่าเริงแจ่มใสแต่ลูกมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปเลยอะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยค่ะลูกก็มาเสียชีวิต
ก็ก่อนที่เขาจะไปเย็นวันนั้นน่ะก็ไม่รู้อะแม่แม่ยังพูดกับหลานอีกคนนึงเลย
บอกว่าวันนี้ดูโต๊ะแบบเหมือนหดหูนะเหมือนแบบเฉยดูแบบเหงานะ
แม่ยังคุยกับหลานอีกคนนึงเลยแล้วแบบพอโต๊ดขับรถออกไปจากในซอยเนี้ยซอยว่า
แม่แม่ก็มองแบบจนสุดสายตานะแม่บอกว่าวันนี้ไม่รู้เป็นอะไร
รู้สึกมันต้องถอนใจยังไงบอกไม่ถูกกู้ภัยเขายืนยันเลยค่ะ
เขาบอกว่าวันนั้นอะที่เขาปั๊มหัวใจน้องอะเขาค้นตัวน้องอะ
ในตัวน้องไม่มียาเสพติดเขาบอกว่ายืนยันได้ยังไง
เขาก็ยืนยันได้ว่าเขาเป็นคนปั๊มหัวใจน้องแล้วก็ค้นตัวน้อง
คือไม่มียาเสพติดแม่ดูกล้องดูคลิปอะ
คือว่าน้องพาดไปอยู่ใต้ท้องรถแล้วอะแม่อยากทราบว่าทำไมคุณตำรวจถึงดึงร่างน้องออกมา
มันมันรับไม่ได้นะคะเออแบบถึงน้องจะเสียหรือยังมีชีวิตอยู่อย่างเงี้ย
ก็ไม่สมควรลากลากออกมาแบบนั้นใช่ไหมคะเออ
ต่อเข้ามาว่าจะช่วยเหลือเยียวยาอะไร
ยังเลยค่ะแต่สำหรับผู้เสียหายก็ได้โทรคุยได้ติดต่อได้อะไรกันอย่างเงี้
ก็ไม่เคยทิ้งเขานะคะก็ขอให้เสร็จงานศพก่อน
ก็แม่ก็ช่วยโต๊ะเต็มที่อะคือว่า ไม่รู้ตำรวจจะไล่ล่าโต๊ะเรื่องอะไรจนโต๊ะเสียชีวิตอย่างเงี้ย
แม่ก็สู้เต็มที่เพื่อลูกนะอืม
นี่นะคะแม่ก็เลยบอกกับทีมข่าวของเราว่าแม่มีลูกสี่คนอืม
ผู้เสียชีวิตเป็นคนโตมีอาชีพรับจ้างอยู่ในร้านถ่ายเอกสาร
เป็นเสาหลักของครอบครัวแม่เองก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องกฎหมาย
ก็อยากจะขอความเป็นธรรมให้กับครอบครัวด้วย จากข้อมูลที่ทีมข่าวของเราได้คุยกับทั้งสองครอบครัวนะ
ทางครอบครัวของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บกับครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ทั้งสองครอบครัวบอกตรงกันว่าได้คุยกันได้ให้กำลังใจกัน
เดี๋ยวเสร็จเรื่องของงานศพเดี๋ยวจะมาคุยกันเรื่องของค่ารักษาพยาบาล อืม
และทั้งสองครอบครัวมองไปในทิศทางเดียวกันว่า ครับ
คือก็ควรจะต้องมีมุมของตำรวจที่ออกมาชี้แจงหน่อย
จะรับผิดชอบไม่รับผิดชอบอย่างไรก็ตามก็ชี้แจงหน่อย
ข้อกฎหมายเป็นยังไงเรื่องเวลาปฏิบัติหน้าที่เขามีกฎหมายแบบไหน
อะไรยังไง มาทำความเข้าใจกันหน่อยคือตำรวจสนโชคชัยยืนยันกับทีมข่าวของเรานะคะ
ว่าสาเหตุที่ต้องขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามรถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิตเนี่ย
ครับเพราะผู้เสียชีวิตเขามีพฤติการต้องสงสัยอืม
มียาเสพติดอยู่ในครอบครองแล้วก็หนีมาตั้งแต่ซอยเสนานิคมก็หนีมาเรื่อย
เขาก็เลยยิ่งไล่ตามมาเรื่อยครับเรื่องคดีความกับการชดใช้ค่าเสียหาย
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องว่ากันตามกฎหมายอันนี้ตำรวจให้ข้อมูลกับเรา
แต่ตำรวจยังไม่ได้ไปคุยกับครอบครัวของคนเจ็บและคนเสียชีวิต
ว่ามันอยู่ในหลักของการปฏิบัติเวลาปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่าตรงนี้ใช่ไหม
มีคนเจ็บคนตายนะฮะแต่ว่าสนโชคชัยเนี่ยบอกเบื้องต้นนะครับทุกผู้ชมครับ
เรื่องของการลากร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ยก็คือตอนเกิดเหตุ
ร่างของนายธิรพันธ์เนี่ยไม่ได้เข้าไปอยู่ใต้ท้องรถ
แต่เจ้าหน้าที่เนี่ยกังวลว่าตอนนั้นน่ะ
อาจจะไปถูกรถเนี่ยจะ ถอยมาทับอะไรยังไงหรือเปล่า
ไม่รู้ว่ารถเนี่ยเขาจอดเขาจะถอยหรือว่ารถเขาจอดอยู่เฉยอะไรยังไง
ก็เลยพยายามช่วยดึงออกมาก่อนอะไรอย่างนี้นะ
เดี๋ยวรอฟังรายละเอียดอีกทีก็แล้วกันนะครับ